สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ
กับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
และแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดล้อมวงในการมาฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว

ว่าตลอดเดือนตุลาคมนี้เดือนแห่งความสยองขวัญ
เรามีคอนเซ็ปต์เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผี
มาเล่าให้กับคุณผู้ชมนั้นได้รับฟังกันครับ
ส่วนแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้
เคยมาเยือนสถานีผีดุของเราแล้วหนึ่งครั้ง
ครั้งนี้เขามาพร้อมกับอีกหนึ่งประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ถ้าพูดถึงชื่อชัยรัฐขันทอง
หลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อนี้สักเท่าไหร่
แต่ถ้าจะพูดถึงฉายาในการเล่าเรื่องผี
ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญของเขานี่
ถ้าเป็นชื่อนี้การันตีแน่นอนครับ
ต้อนรับน้องหมีเพื่อนผีครับ

แล้วก็เคยมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราแล้วหนึ่งรอบ

ครั้งนี้มาในฐานะนักเล่าล้านวิว

ต้องบอกว่าหมีนี่เป็นคนแรกเลยนะครับ
ที่มีเรื่องเล่าระดับล้านวิว

เพราะว่าตอนนั้นที่มันโด่งดังจริงก็คือเรื่องของค่ายลูกเสือ

จนกระทั่งมาถึงวันนี้หมีเล่าเรื่องต่างเยอะแยะมากมาย

นะครับซึ่งวันนี้หมีก็จะมาอีกหนึ่งเรื่อง

และเป็นประสบการณ์ที่เจอเจอมากับตัวเอง

ตั้งชื่อผมนึกว่าจะเป็นเพลงสามช่า

มาเป็น composite ครับเพราะว่าช่วงทำงานเบื้องหลังเนี่ย
หลายๆคนในรุ่นพี่ในวงการเนี่ยก็จะบอกว่า
ระวังนะเวลาแบบไปทายกองทายผีอะไรพวกนี้

ส่วนมาก กองถ่ายที่เกี่ยวข้องกับหนังผีอะส่วนมาก

แต่สตูดิโอห้องจัดรายการอย่างนี้

วับประมาณนั้น เหมือนมีอะไร

แล้ววันนี้น้องหมีจะมาเล่าที่จะมาเล่าในวันนี้เนี่ย

เป็นประสบการณ์ที่เจอเจอมากับตัวเอง
กับตัวเองแล้วก็มีเพื่อนร่วมงานด้วย

คือแรกเริ่มเดิมทีนะครับพี่แจ๊คเราก็ได้รับมอบหมายไปทำหนังภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง
เราก็ยกกองกันไปถ่ายทำที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งแล้วกัน

ซึ่งรุ่นพี่เขาก็จะบอกแล้วเนี่ยระวังนะไปถ่ายหนังผีดึกดื่นเนี่ย
ถ้าไม่เส้นไหว้ให้ดีหรือไม่อะไรให้ดีเนี่ยไม่สำรวมไม่ระมัดระวังเครื่องคำพูดเนี่ยก็มักจะโดน
เราก็ยกกองกันไปถ่ายทำที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกนะครับ
สถานที่นี้มันเป็นชุมชนคนจีนโบราณอายุ
น่าจะอนามประมาณร้อยกว่าปีได้

โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ย
เขาจะเป็นบ้านไม้กึ่งปูน
จะไม่มีบ้านไหนเลยที่เป็นตึกทั้งหลัง
ผสมผสานระหว่างความเป็นจีนแล้วก็ความเป็นไทยครับพี่แจ๊ค
เราก็หาที่หาสถานที่ถ่ายทำเสร็จหมดเรียบร้อยปุ๊บ
เราก็ไม่มีกองที่จะตั้ง
แต่งหน้าคอสตูมสวัสดิการนะครับ

จนกระทั่งเราก็ไปได้ได้ที่ที่หนึ่ง
ซึ่งมันเป็นสรรเจ้าจีน
เดี๋ยวนะตั้งกองกันใน

ประมาณเกือบน้องๆสนามฟุตบอลเลยนะ

โรงงิ้วนี่ก็แบบอลังการมาก

เราก็เลยตั้งหลายกองเลย

สวัสดิการกับข้าวก็อยู่ตรงนี้นะครับ

ผมจะเล่นเป็นสอง part ฮะ

ปกติครับพี่แจ๊คไม่มีปัญหาอะไรเลย

ผมจะต้องแต่งเอฟเฟคเป็นผี

เขาจะต้องแต่งละเอียดและเต็มตัวเลย

มันก็จะไปอยู่ตรงบริเวณ

และกระจกเนี่ยจะไม่ใช่กระจกเงานะครับ

กระจกหน้าตู้ที่จะเห็นเสื้อผ้าอยู่ข้างใน

ผมก็นั่งคุยกับพี่เมคอัพ
บอกว่าเออนี่เสื้อผ้าใครวะที่อยู่ในตู้เนี่ย

เสื้อหม้อห้อมเสื้อยีนเกงยีนเสื้อขาว

พวกของใช้อยู่ในตู้นี้หมดเลย

น่าจะเป็นเสื้อผ้าของคนที่มาเล่นงิ้ว

เพราะว่ามันมีนาฬิกามีสร้อย
มีแหวนมีอะไรอย่างนี้อยู่ในตู้หมดเลย

มาหยิบที่นี่ใช้ได้เลยก็คุยเล่นกันขำ
ทีนี้พอผมเล่นเป็น part ผี

ก็ไปอยู่ตรงหน้าตู้เนี่ย

แล้วก็มีพี่ดาราชายอีกสองท่านเนี่ย

ผมเนี่ยเล่นเป็นผีจะใช้เวลาในการแต่งหน้าเนี่ยนานหน่อย

ตอนนั้นประมาณสักบ่ายสองครับพี่แจ๊ค

กลางวันเลยฮะประมาณสักบ่ายสอง
ผมไม่ทราบว่าใครเห็นเป็นคนแรก
แต่แต่ที่ผมเห็นเนี่ยก็คือว่า
ผมเนี่ยนั่งหันหน้าเข้ากระจก

ผมเห็นเนี่ยคนเนี่ยเดินผ่านหลังผมไป

เห็นด้วยการส่องกระจกมองผ่านกระจก

แต่ลักษณะการเห็นมันไม่ได้ชัดมาก

ก็นั่งแต่งหน้าไปคุยไปตลกโปรกฮาไปเรื่อย
จนกระทั่งพี่ดาราชายที่อยู่ตรงกลางเนี่ย

ในเรื่องนี้แต่งเป็นผีกันกี่คน
ผมก็อ๋อผมคนเดียวพี่ถ้า

แล้วเขาก็หันไปเหมือนกับแบบไม่ได้สนใจอะไร

ก็เหลือดาราชายอีกท่านหนึ่งที่ยังนั่งอยู่
ผมก็นั่งเมคอัพไปเรื่อยเปื่อย
ก็คือนั่งฟังนู่นฟังนี่ไป

คือช่วงแรกเนี่ยเขาเดินจากขวาไปซ้าย
แต่คราวนี้เขาเดินจากซ้ายเนี่ยไปขวา

แต่คราวนี้เขาไม่ได้เดินธรรมดาครับพี่แจ๊ค
ช่วงที่ระวังอ่าช่วงที่ระหว่าง เดินมาทางนี้แล้วเนี่ย

แล้วเขาก็กอดอกมองอย่างเงี้ยอืม

แต่รู้ว่าเท่าที่ดีเทลที่จำได้เนี่ย

แต่ที่มันแบบรู้สึกแปลกก็คือว่า
คนนี้เขามองเขาหยุดเขามอง

พอโฟกัสไปที่กระจกเนี่ยครับพี่แจ๊ค

หน้าเขาแบบสีแดงอะแต่หน้าเขาพับอะครับ

แล้วผมก็คิดว่าเขาคงเดินไปแล้ว

สักพักดาราชายที่เหลืออยู่เนี่ย

ผมเห็นตั้งแต่ช่วงแรกแล้วที่นั่งที่นั่งกันอยู่ตรงนี้

บอกใช่พี่ชุดขาว

บอกใช่ใช่พี่หน้าเขาแดงหน่อย

แต่ลักษณะการคือด้วยความที่ว่าเขาอยู่ริมสุด

พี่แจ๊คหน้าเขาหักจริง

ระหว่างคางกับผากแทบจะชนกันแล้ว
ซึ่งในนาทีนั้นเนี่ย
กองที่เนี่ยแต่งหน้าผีเหมือนเนอะ

พอคุยกันแล้วปุ๊บเนี่ยผมก็ถามพี่เมคอัพว่า
สรุปแล้วก็คือมีผมคนเดียวเท่านั้นแหละ

เพราะว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีผีอีกสองคน
แต่เป็นเอ็กซ์ต้าซึ่งเขาอยู่โรงแรมเขาไม่ได้มา
ผมก็เอ๊ะใครวะก็เดินหากันพี่แจ๊ค

มีใครนะในกองที่แต่งชุดขาว

ด้วยความที่ว่ากองถ่ายเป็นกองถ่ายขนาดใหญ่

เราควรที่จะไปหาที่สวัสดิการ

พี่อันพี่วันนี้ทีมงานเราวันนี้
มันมีใครที่แบบแต่งหน้าแดงๆบ้าง
อ่าแล้วแบบใส่ชุดขาวบ้าง

เราก็ไม่ได้คิดอะไรครับ

เหลือแต่ผมเนี่ยที่ยังต้องใส่เอฟเฟค
สักพักพี่แจ๊คประมาณสัก
แล้วเวลานั้นประมาณสักสามโมงจะสี่โมงก็ได้แล้ว
คือพี่อันที่ผมไปถามสวัสดิการ

เขาทำอะไรเสร็จหมดเรียบร้อยปุ๊บ
เขาจะเอาเปรย์เนี่ยไปนอน

แล้วด้วยความที่ว่าสารเจ้าจีนมันลงใยมาก

พี่แจ๊คเชื่อไหมพัดลมเพดานที่สารเจ้า

ปรากฏว่าเขาก็ไปนอนตรงข้างเรา

เพราะมันจะมีมุมอยู่มุมหนึ่ง

พี่อันเห็นทำเลทำเลทองก็เลยอะ

ปรากฏว่าอ้าวมันมีพัดลมนี่

ด้วยความที่ว่าพัดลมมันเยอะใช่ไหมพี่แจ๊ค
สวิตช์มันก็จะเยอะตามจำนวนพัดลมไปด้วย

พี่อันก็อะไล่เลยครับทีนี้

คือไล่จะหาให้สวิตช์ตรงกับตรงที่เขาอยู่
ข้างหน้าหน้าโรงงิ้ว

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

หมายถึงว่าพอไล่เปิดไอ้สวิตช์ไป

แล้วตรงที่มันหมุนเนี่ยคือจุดพักศพ

ก็ไปถามคนที่ดูแลว่า

เวลาแบบเขาล้างป่าช้ากันน่ะ
เขาก็จะเอาเศษกระดูกเศษเนื้อผู้ตาย
รวมถึงเสื้อผ้าของใช้

ของคนตายทั้งนั้นเลยครับพี่แจ๊ค

คราบน้ำเหลืองน้ำหนองเต็มเลย
ก็เลยให้เขาฟังก็เลยเล่าให้เขาฟังว่า

เขาบอกอ๋อสงสัยจะเป็นศพแรกที่นี่

ก็จะเป็นผู้ชายที่เกิดอุบัติเหตุจาก

เพราะว่าตอนที่เรานั่งแต่งหน้าแต่งอะไรไปด้วยครับพี่แจ๊ค

แล้วกันเหมือนจะไปแบบไปลบหลู่เขาไปเอาของเขามาอะไรเขาเลย
ความที่เราไม่รู้ไง ใช่ครับแต่ลักษณะเขาพี่แจ๊คเขาเดินแบบ
เดินแบบหงุดหงิดอะเขาเดินแบบมอง ใครจะคิดว่าเป็นของคนตายไว้อยู่ในตู้อะ ใช่ครับแล้วช่วงนั้นก็บ่ายสองอะเราก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องผีเลย
เราก็คิดว่าเออเราหยิบไปใช้ก็ได้
นะครับนี่ก็เป็นเรื่องเรื่องแรกเลยที่แบบ

ต่อมาเรื่องเรื่องที่สองเนี่ย

อันนี้พูดได้ที่จังหวัดเชียงรายครับ
Location ก็เป็นแนวแนววัดวัดเหมือนกัน อืม
ทีมไฟโลเนี่ยเขาจัดหาให้ว่าที่นี่เด็ด

แมวทางเมืองอะไรอย่างนี้
เราก็อะพอไปถึงโอ้พี่แจ๊คเด็ดจริง

แล้วในวัดเนี่ยเขาจะมีคล้ายๆอนุรักษ์ความเป็นไทย
ก็จะมีบ้านไม้บ้านไม้ที่แบบสร้างไว้
แล้วบ้านไม้หลังนึงเนี่ยโอ้โหพี่แจ๊คประวัตินี้ก็เด็ดแล้วอะ
ก็ไปถามทางตุ๊ตุ๊บอกว่าบ้านไม้หลังนี้นะ
เป็นบ้านไม้จากคนที่เสียชีวิตไปแล้ว ครับ
แต่ละครัวเรือนเอามาประกอบรวมกัน

จุดศูนย์รวมเลยฮะแล้วผมก็แล้วผมก็มีโอกาสได้ได้ขึ้นไปบนบ้านหลังนี้
ปรากฏว่าก็ ก็น่าจะเป็นตามที่ตู้เจ้าท่านบอกจริง
เพราะว่ามันมีรูปคนตายทั้งนั้นเลยครับพี่แจ๊
ประมาณสองร้อยกว่ารูปรูปขาวดำ

ใช่ครับไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็มีแต่รูปผู้ตายผู้เสียชีวิตไปแล้วทั้งนั้นเลย

ตุ๊เนี่ยทางภาคเหนือเนี่ยก็แปลว่าพระครับพี่แจ๊ค
เขาจะเรียกพระแทนคำว่าตุ๊
ก็คือพระตุ๊เจ้าก็คือพระเจ้า ครับผม
เผื่อคุณผู้ชมจะได้เข้าใจด้วยว่าอ๋อตุ๊แปลว่าพระ

พี่แจ๊คใช่ไหมเราเราใช้เวลาถ่ายทำที่เนี่ยประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน

ไม่เคยเจอจริงนะเสียงก๊อกแก๊กไม่เคยเจอ
ทั้งที่เราก็คุยกับทีมงานเราน่าจะน่าจะโดนผีหลอกกันบ้างแหละ
แต่ปรากฏว่าก็ไม่เคยก็ไม่มีอะไรเลยครับพี่แจ๊ค
จนวันสุดท้ายครับพี่แจ๊คเราคิดว่าเราเราน่าจะไม่โดนอะไรแล้ว
ปรากฏว่าวันสุดท้ายเนี่ยเป็นซีนใหญ่ที่จะต้องเปิดตัวว่า

ก็จะมีน้องเอ็กซ์ต้าประมาณ สี่ถึงห้าถึงหก คนประมาณนี้

แต่ที่จำได้เลยก็คือว่าน้องเอ็กซ์ต้าทั้งหมด
ประมาณสี่ถึงห้าหกคนเนี่ยเขาแต่งหน้าผี
แต่แต่งหน้าผีในธีมชาวเมืองล้านเมืองอ่า

ก็จะนุ่งผ้าสิ้นแต่หน้านี่เละเลย เป็น

ปรากฏว่าน้องเอ็กซ์ต้าทีมเนี่ย
เขาแต่งเสร็จประมาณ เจ็ดถึงแปดโมง
จังหวะครับพี่แจ๊คฝนมันตกลงมา
ฝนมันตกแบบกระนำมากเลยอะ
จนกระทั่งต้องยกกองเลื่อนเลื่อนไปก่อน
รอให้ฝนหยุดแล้วค่อยทายทำกัน
ด้วยความที่ว่าพอฝนมันหยุดปุ๊บเนี่ย

แต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนก็ไปนั่งเมาส์กัน

ผมเนี่ยนั่งอยู่บนสารวัตร
ก็นั่งเช็คบทเช็คอะไรไปเรื่อยเปื่อย
แต่น้องเอ็กซ์ต้าทีมเนี่ย

ด้วยความที่เขาตื่นเช้ามากเลยจะต้องมาแต่งหน้า
เขาก็ไปนอนตรงมันจะเป็นซุ้มสาราเล็ก
แล้วซุ้มเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับบ้านบ้านหลังเนี้ย

ก็นั่งผู้หญิงนะครับนั่งคุยกันแล้วก็เมาส์กันแล้วก็

ประมาณสักสิบโมงฝนเริ่มหยุด
ช่างไฟพี่ทีมงานอยู่คนหนึ่งเนี่ย

เห็นไอ้น้องกลุ่มนี้ตั้งแต่แปดโมงแล้ว

ไอ้น้องกลุ่มนี้มันไม่เมื่อยกันบ้างหรือวะก็ไป

พอพี่ช่างไฟท่านนี้นะครับพี่แจ๊ค
แตะแค่หัวเข่าอะแตะอ่า

ยังไม่ทันจะจะเขย่าเลยครับพี่แจ็ค น้องกลุ่มเนี้ยว้ายคือแบบ ใช่ครับพุ่งขึ้นมาเลยครับบอกว่า พี่พี่พี่ว่าพี่ไม่เอาคือแบบหลุดไปเลยสติหลุดไปเลยแล้วก็วิ่งกันไปคนละทิศคนละทาง แล้วพี่ช่างไฟก็ยืนงงว่าแล้วทุกคน พร้อมกันเลยเหรอ เออ อ่า
คนที่อยู่ในกองนะวันนั้นเนี่ยผมยังหันมามองว่าเสียงอะไร

กันไปบอกก็ไปคว้ามือบางคนก็ล้มลุกคลุกคลานเลอะโคลนบ้างอะไรบ้างครับแบบน้องเขาหลุดจริงๆอะจนกระทั่งเราก็รวบรวมน้องได้มาทั้งหมดแล้วก็มานั่งคุยกันบอกน้องใจเย็นใจพี่หนูไม่เอาแล้วหนูไม่เอาหนูไม่เล่นแล้วไม่เอาแล้วเราเป็นอะไรใจเย็นใจเย็นไม่เอาหนูเรา

อะไรออกหมดเลยจนกระทั่งน้องก็กลับบ้าน

อะไรวะเนี่ยจนกระทั่งต้องโทรตามน้อง

มันศีลสุดท้ายแล้วมันไม่มีอะไรหรอก

จนกระทั่งฝ่ายผู้จัดการกองเนี่ย
เขาก็ไปเจรจาตามน้องกลับมาได้

เราก็โอเคเดี๋ยวก็แก้ไขกันไปอะไรอย่างนี้
จนกระทั่งมารู้ตอนหลังครับพี่แจ๊ค

ฝนมันตกใช่ไหมครับเขาก็เดินไปหาที่คุยกัน

พักผ่อนก็ไปได้ตรงสาราที่ผมบอกไว้ตอนต้นเนี่ย

มันจะมีหมอนที่เป็นรูปสามเหลี่ยม

แล้วคุยกันไปแล้วก็เผลอหลับแต่ช่วงที่เผลอหลับเนี่ย

หันปลายเท้าเข้าบ้าน

สักพักน้องคนที่เล่าให้ผมฟังเนี่ย

แค่หัวแตะแตะไอ้หมอนอิงเนี่ย

หนูได้ยินเสียงมาจาก

เป็นเสียงสล้อซอซึง

เนี่ยฮะช้าเขาก็เอ๊ะ

เขาก็พยายามจะลืมตาขึ้นมาดูปรากฏว่า

เขาก็พยายามที่จะแบบมองหน้ากันว่า

แล้วก็พยายามมองหาสายตาว่าใครเนี่ย
อยู่บริเวณนั้นไหมปรากฏว่าไม่มีเลย

แล้วสายตาเขาเนี่ยด้วยความที่ว่าปลายเท้าเนี่ย

มีเพียงแต่รูปศพเท่านั้น
เขาบอกเห็นคนจำนวนนึงเลย

สนุกสนานเลยพี่แจ๊คกำลังลำ

แล้วจังหวะที่แบบลำลำเขามองอยู่เนี่ย

แล้วก็มีผ้าสบายผมเรียกไม่ถูก
ก็คือพาดบาเอาไว้

แล้วเขาก็เดินลงมาเดินลงมาบันไดบ้านเนี่ยแล้วก็
ลำไปด้วยตึงตะตึงตึงตะตึงตึง เดินมาที่ศาลาเนี่ย

ไม่ใช่แล้วอะไม่ใช่แล้วเพราะว่าตอนที่จะนอนไปเนี่ยยังไม่เห็นมีอะไรพวกนี้เลย
ยายคนนี้อุ้ยคำคนนี้เดินมาแล้วก็มาสะกิดมามาสะกิดที่หน้าแข้งน้องอะครับบอก
อุ้ยคนงามเนอะคนงามปะไปอยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยกันปะ ไปอยู่ด้วยกัน อืม
ก็พยายามจะดึงขาน้องก็บอกไม่ไปหนูไม่ไปหนูไม่ไป
แล้วคุณอุ้ยคำคนนี้ก็พยายามแบบจะฉุดกระชากลากเนี่ยบอกป้าป้ากันแหม
ผมก็ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะเขาบอกไปไปกันเตอะไปต้อยกันเนอะไปไปเนี่ย
สนุกสนานแบบลำน้องก็บอกหนูไม่ไปหนูไม่ไป
ยายคนนี้ก็ไปดึงน้องคนนู้นไปจับน้องคนนี้เขาก็พยายามที่จะฉุดกระชากลากถูกัน
จนกระทั่งช่วงสิบโมง พี่ช่างไฟเดินมา อันนี้คือเราย้อนหลังแล้ว
พี่ช่างไฟเดินมาเห็นว่าไอ้น้องคนนี้หลับอยู่แต่ในความเป็นจริงเขาไม่ได้หลับ
เขาพยายามที่จะดิ้นจะดิ้นแต่ภาพที่ที่ช่างไฟเห็นเนี่ยเห็นว่าน้องเขาหลับอยู่ครับ
ก็แตะ พอกำลังจะเอื้อมมือประมาณเนี้ยพี่แจ๊คอุ้ยคำคนเนี้ยเขาก็บอกอุ้ย ขอสุมาเตอร์นึกว่าปี
นึกนึกว่าผีเขาบอกว่านึกว่าเป็นพวกเดียวกัน แล้วเขาก็เดินเดินจับจ้ำอ้าวเลยขึ้นไปในบ้าน อ๋อ
แล้วน้องพอแตะปุ๊บน้องเขาหลุดแล้วก็แบบช่วยด้วยหนูช่วยด้วยช่วยพี่ช่วยด้วยคือหลุดไปเลย
ผมก็เฮ้ยเดี๋ยว แสดงว่า แต่งหน้าเหมือนมากเลยเนี่ยจนผีคิดว่าพวกเดียวกันน่ะ
ก็คือแต่งหน้าผีแล้วไปนอนเขาอาจจะคิดว่าเป็นพวกเดียวกันก็เลยอาจจะชวนไปสนุกด้วยกัน
ไปสนุกด้วยกันครับพี่แจ๊ค เฮ้ยต้องขอบคุณพี่ช่างไฟ
จะพูดว่าไงดีอะพี่แจ๊คคือช่วงเวลาถ้าพี่ช่างไฟไม่เดินไปบริเวณนั้นแล้วไม่สังเกตเห็นว่าน้องเขาแบบหลับแปลกๆเนาะ ครับ

ส่วนมากแหละถ้าเราโดนผีอำเรื่องเล่าอะพี่แจ๊ค
ก็จะอำโดนอำคนเดียว อย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่

ลักษณะว่าอุ้ยคำคนนี้หน้าตาเขาเป็นไง

ผมมวยผมสีดอกเหลา

มันจะมีสองห้องในบ้านพี่แจ๊ค

แปลกนะ
คือช่วงเวลาที่อยู่เจ็ดวันถึงสิบวันเนี่ย

ผมว่าเราเครียดนะ

แต่ในมุมนั้นผมว่ามันไม่น่าจะหา
ด้วยความที่ว่าเราเราก็ไปดูโลด้วยเนอะ

ที่มีป่าคำชโนธ

แหมพูดพูดปากคำชะโนดมาขนาดนี้ก็บอกไปเถอะว่าอุดร เออ ครับ เออเนาะอุดร เออเนาะ เออทำไมผมไม่พูดวะ ทีนี้ด้วยความที่เราไปเราไปที่นี่เสร็จปุ๊บมันมีเวลาเหลือ ก็ก็ไปหาโลรอบเลยฮะไปหาโลด้วยไปนู่นนี่นั่นด้วย อืม
เขาบอกว่ามีโรงแรมโรงแรมหนึ่ง
ที่แบบในตำนานเลย
ใครไปก็ก็จะโดนกัน
ปรากฏว่าหัวหน้าผมเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่หัวหน้าคือเป็นคล้ายว่าเป็นผู้ให้ทุน
เขาก็โรคจิตชอบให้ผมไปนอนโรงแรมที่มีประวัติฆ่ากันตาย

แต่พี่แจ๊คเชื่อไหมว่า ผมไปนอนหนึ่งร้อยโรงแรมนะสมมุตินะ อ่า
ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผมจะไม่เจอ
ผมไม่เคยเจอผีในโรงแรมเลยฮะแม้แต่ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กไม่เคยเจอเลย จนกระทั่งเรื่องเนี้ย
คือหมายถึงว่าเขาให้ทุนเหรอ เดี๋ยวพี่ออกเงินให้ไปนอน ให้ทุน
ไปนอนเพื่อที่จะได้มีเรื่องเล่ามีแบบแรงบันดาลใจในการ
ในการเขียนเรื่องผีผมก็เออเออเออก็ไป
ด้วยความที่ว่าเราไม่เคยเจอผีในโรงแรมพี่แจ๊ค
ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไร ที่มีประวัติฆ่ากันตาย หรือว่ามีเหตุการณ์ฆาตกรรมเนี่ย
ผมไม่เคยเจอเลยครับพี่แจ๊คจนกระทั่งน้องในทีมรู้กันว่า
พี่หมีไม่เคยเจอผีในโรงแรมถ้าใครกลัวผีไปนอนกับแกเลย
คือไม่เจอแน่ก็มีน้องอยู่คนหนึ่งชื่อแต๊ง
เขาก็รู้ว่าผมอะไม่เคยเจอผีในโรงแรม แล้วเขาก็แบบได้ยินว่าโรงแรมเนี่ย อ่า
กิติศัพท์แบบสมคำเล่าลือจริงๆเขาก็เลยอะพี่หมีหนูขอผมหนูหนูผมขอนอนด้วย
ผมก็อ่าได้เต็มที่เลยเขาก็มานอนกับผม
พอไปนอนเสร็จอะไรก็พูดเรียบร้อยปั๊บนะครับประมาณสัก
น่าจะประมาณเที่ยงคืนนะพี่แจ๊คผมตื่นจากห้องน้ำ
อ้าว หาย ไอ้น้องที่มาด้วยหาย ผมก็เอ๊ะไปไหนวะ ไอ้น้องที่มานอนด้วย เออ
หรืออยู่ในห้องน้ำเราเรากำลังจะเข้าห้องน้ำพอดี
ก็เลยเดินเปิดเปิดประตูไปดูอ้าวไม่อยู่ผมอ้าวไปไหนมันวะ
ก็เข้าห้องน้ำเสร็จอะไรหมดเรียบร้อยปุ๊บอ๋อ
คงจะอยู่ล็อบบี้ข้างล่างหรือไม่ก็อยู่ห้องทีมงานคนอื่น

ผมก็เดินลงไปหาล็อบบี้ก็ปรากฏเราก็มีทีมงานบางส่วนเขาเซ็ตกล้องเซ็ตอะไรกันอยู่
พี่พี่มีใครเห็นแต่งไหมเนี่ย บอกเออไม่เห็นไม่ได้ลงมา ผมก็เออ มันไปไหนมันวะก็โทรก็โทรเข้าเบอร์ปรากฏก็ไม่ก็ไม่รับสายพี่แจ๊คก็เลยเดินขึ้นไล่เลยไล่ตามห้องเลยปรากฏไม่มีไม่อยู่
เฮ้ยผมก็ไปไหนวะก็เลยคุยกับน้องๆว่าเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวถ้าใครเห็นแต่งนะมา

เพราะว่าเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าแถวนั้นมีอะไรบ้าง

ประมาณสักตีสามพี่แจ๊คตื่นมาอีกรอบหนึ่ง

ผมอ๋อสงสัยคงจะแบบเล่นมีฟงมีแฟนอะไรก็ว่ากันไปครับ
ผมก็ไม่ได้สนใจก็นอนเลย
จนกระทั่งประมาณสักช่วงหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงประมาณนี้ครับ
ปรากฏว่าผมตื่นมาแบบเช้ารับอรุณวันใหม่
เอ้า ก็ยังไม่กลับ ก็เลยโทรตามครับพี่แจ๊ค อ่า
พอโทรตามปุ๊บเสียงโทรศัพท์ดังอยู่ในห้อง

โทรศัพท์อยู่ในห้องอ้าวมันไปไหนวะ
ก็เดินลงไปดูล็อบบี้ด้านล่างก็ปรากฏก็เจอทีมอื่นอะ
เขากำลังเซ็ตของที่จะขึ้นรถตู้กันแล้ว
เฮ้ยมันไปไหนวะนี่ถ้ามีใครเห็นในแต่งก็บอก

ผมก็ เดินขึ้นไปบนห้องอาบน้ำอาบอะไร

อาบน้ำอาบอะไรเสร็จปุ๊บเปิดตู้เสื้อผ้าพี่แจ๊ค อ่า

แตงนอนในตู้เสื้อผ้าเหรอ?
ตัวในตู้เสื้อผ้าครับผมก็ผมก็ขำนะนาทีนั้น
เฮ้ยโอ้โหตามหาตั้งนาน
ไปไหนเนี่ยอยู่ในตู้เสื้อผ้านี่เอง
ผมก็ปลุกแตงแตงเฮ้ย

เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย พี่

จนแบบเข้ามานอนในตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอบอกไปไปไป
เขาจะมูฟกันออกแล้วไปไปแต่งอาบน้ำอาบน้ำอะไรก็ว่ากันไป
พอเขาอาบน้ำเสร็จเขาก็มีความโกงอะพี่แจ๊ค

พอเก็บของเสร็จหมดเรียบร้อยก็

ก็นั่งอยู่บนรถตู้ครับก็นั่งเขาก็นั่งข้างผม

แต๊งถามจริงทำไมเมื่อคืนไปนอนในตู้เสื้อผ้าวะ ครับ

ฝันว่ามีผู้หญิงพี่

เขาเขามาชวนผมไปนอนในตู้เสื้อผ้าวะพี่

เขาก็แบบมาชวนผมไปรับนอนในตู้เสื้อผ้าผมก็

เขาก็ถามผมมาคำเออหมีเป็น
โรงแรมนี้เป็นไงบ้าง เจออะไรเปล่าอ่าตามฟอร์ม ไม่เจอพี่ เพราะว่าเราก็ยืนหนึ่งในเรื่องการไม่เจอผีในโรงแรมอยู่แล้วอ๋อไม่เจอพี่ ไม่เจอเลยโอ้นึกว่าเจออะไรเสียดายชิบเป๋งเลย

ถูกฆ่าแล้วถูกยัดไว้ในตู้เสื้อผ้า

พี่ เสื้อสายเดียว กระโปรงสั้น วันที่พบ
กระเป๋าสะพายด้วยแล้วทรงผมอะพี่ทรงผมจินตลา

ผมไม่เจอนะแต่ไอ้แต๊งอะเจอไอ้ทีมกล้องมันเจอ พี่แจ๊คเชื่อไหมตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ผมไม่บอกมันเลย ไม่กล้าเล่าความจริงให้ฟัง

เขาน่าจะโดนแล้วแหละ
แต่ไม่รู้ว่าจุดมุ่งหมายจุดประสงค์ของการที่จะชวนเข้าไปนอนในตู้เสื้อผ้าเนี่ย

คืออย่างน้อยยังดีที่หมียังเปิดตู้เสื้อผ้าไปแล้วเจอ
ถ้าสมมุติตอนนั้นเราหาเขาไม่เจออะ
หรือเราเช็คเอาท์ออกไปแล้วจะมีพนักงานมาเจอหรือตอนนั้นเขาอาจจะหายใจไม่ออกตายไม่รู้ไง
เคยมีกรณีหนึ่งนะพี่แจ๊คก็คือว่าเหมือนกับนอนละเมออะ
แล้วเดินออกไปข้างนอกเนี่ยผมกลัวตรงนี้มากกว่า
ถ้าคิดในแง่ดีนะพี่แจ๊คก็ยังอยู่ในห้องเราก็อยู่ในตู้เสื้อผ้า
แต่ไม่รู้จุดประสงค์ของของวิญญาณตนนั้นว่าเขาชวนไปทำอะไรในตู้เสื้อผ้า
หรือว่าไปดูในที่ที่เขาตายหรือก็แค่มารอเฉย
แต่เท่าที่รู้นะพี่แต่งเป็นคนที่กลัวผีมากอะ
แค่พูดคำว่า แค่นี้กลัวเลยขนลุก ซุบเลย

ผมเชื่ออย่างหนึ่งหมีคุณผู้ชมครับ
ผมเชื่อว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไป แต่งจะรู้ความจริง
น่าจะรู้ความจริง น่าน่า
น่าจะรู้แล้วครับพี่เพราะว่าเราก็แอบแอบแบบบอกใบ้ให้เขาฟัง
แต่เขาก็เหมือนแบบพยายามที่จะแบบปกปิดว่าเขาไม่เชื่อนะอะไรอย่างนี้
ไม่เชื่อแต่กลัวผีเนี่ย นะครับ
นี่ก็เป็นเรื่อง ราวที่อยู่ในกองถ่าย โอ้โฮ
นี่เป็นเสน่ห์ของหมีเพื่อนผี
นะครับในการเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว

มีทั้งความตื่นเต้นน่ากลัวสยองขวัญแล้วก็มีอารมณ์ขันอยู่ในตัวเอง
ทำให้หมีเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเล่าล้านวิว
ที่มีคนติดตามฟังเยอะมาก

สถานีผีดุของเราเวลาหมด
หมดเวลาครับแล้วก็อย่าลืมนะครับวันศุกร์หน้า
เราจะกลับมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกันเหมือนเดิม

ส่วนสัปดาห์หน้านักเล่าล้านวิวจะเป็นใครนั้น
ต้องคอยติดตามรับชมรับฟังให้ดีฮะ
รับรองว่าพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ
วันนี้ทางรายการขอบคุณน้องหมีเพื่อนผี

วันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์
ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่านครับ